แก้มอย่างนี้ถอยมาก สมาชิกพรรค
หรือเป็นอาสาสมัคร รวมทั้งผู้ที่สนใจลงเลือกตั้งสส.
ในนามพรรคก้าวไกลหรือสนใจ
แต่ก็ดีขึ้นแล้วนะแต่ถ้ามีปัญหายังไงเนี่ย
แจ้งแจ้งทีมงานเราได้นะฮะ

เมื่อ

เมื่อ
เมื่อ

เมื่อ

เมื่อ

เมื่อ